ก็ถามมาเรื่องนี้ตั้งแต่เริ่มต้นรายการเลย
บอกว่าตกลงแล้วอยากดูข่าวนี้จริงเลย

ตกลงแยกทางกันแล้วหรือวงแตกกันแล้วหรือ
เราตามข่าวนี้ให้ไปดูโพสต์ของทนายตั้มหน่อยค่ะ

การมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน

ตัดสินใจถอนตัวจากการเป็นทนายคดีลุงพลแล้ว

แต่ไม่ได้มีปัญหาหรือผิดใจอะไรกัน

และปล่อยให้สังคมพูดกันไปโดยแทบไม่มีใครปกป้องก็คือ
ในการทำคดีนี้ไม่ได้รับเงินเพื่อช่วยทำคดีแต่อย่างใด

แต่มาถึงวันนี้ขอใช้เวลาของตัวเองไปทำคดีให้กับคนที่เห็นคุณค่าดีกว่า
และขอให้ลุงพลและป้าแตนโชคดีครับ

หลานสาววัยสามขวบนะคะก็ตั้งทนายในการช่วยเหลือทางคดีศาลมุกดาหารนัดพร้อมคู่ความยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา

แต่พอมาวันนี้อ้าวทนายตั้มโพสต์ว่าขอถอนตัวจากการเป็นทนายความ
คือก่อนหน้านี้ค่ะคุณผู้ชมภรรยาของทนายตั้มก็โพสต์ เฟซบุ๊ก นะคะ
โพสต์เฟซบุ๊กทำนองตัดเพาะอีกฝ่าย
ระบุว่าทนายตั้มเข้ามาดูแลคดีเพราะลุงพลเป็นคนขอความช่วยเหลือ
และต้องฝากกระแสถูกตำหนิไปด้วยแต่ไม่เคยท้อ

และทนายตั้มมาช่วยทำคดีโดยไม่เคยรับเงินใดนี่ค่ะ
ประเด็นที่ตรงกันก็คือเรื่องของการไม่ได้รับเงินนะคะ
ภรรยาของทนายตั้มก็โพสต์ว่าไม่ได้รับเงินนะ
ทนายตั้มโพสต์ก็บอกว่าไม่ได้รับเงินจากลุงพลนะ
ทีนี้ลุงพลกับป้าแตนว่ายังไง
ลุงพลค่ะออกมาอัพยูทูปช่องมนโอมพร้อมสเตตัสที่ว่า

แฮชแท็กลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
ลุงพลบอกว่าผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับทนายตั้ม
เดี๋ยวลองฟังเสียงลุงพลนิดนึงค่ะ แล้วอย่างลุงพลถาม ผมมีปัญหาอะไรกับทนายตั้มไม่ได้มีอะไรนะครับ ทนายตั้มเออเพิ่งเดินทางมาที่บ้านกกอกเมื่อวันที่ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะครับ ก็เจอกับลุงกับ
ป้าแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรนะครับ ผมถามหน่อยมันมีอะไรมากกว่านั้นหรือเปล่า ผมรู้นะครับ แต่ผมไม่พูด

ป้าก็เลยปล่อยดีกว่าเอาที่ตัวเองสบายใจ
ลุงป้าก็เป็นกล่องกล่องอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายก็
เนี่ยถังขยะทิ้งลงตรงนี้แหละ

จนทำให้มีการร้องเรียนเรื่องมัญญาติทนายความด้วย
ทีนี้ค่ะก็เรื่องของการสู้คดีเนี่ย
นายรัชพลบอกว่ามันไม่เกี่ยวกับว่ามีปัญหาในเรื่องของการสู้คดีนะ
ไม่ได้เกี่ยวกับเนื้องานเพราะว่าเอาจริงไม่ได้ดูรายละเอียดสำนวนคดี
แล้วก็วันที่สารนัดพร้อมเนี่ยเห็นแค่บัญชีพยานสองฝ่าย
แต่มันยังมีคดีอื่นอีกไงคะเช่นคดีหมิ่นประมาทนี่นะคะ
แต่หลังจากนี้ก็จะต้องไปศาลมุกดาหาร
ถ้าทีมทนายถอนตัวต้องทำยังไงต่อ
ลุงพลกับป้าแตนก็ต้องหาทนายความคนใหม่นะคะ
ต้องหาทนายความใหม่เพื่อสู้คดีต่อ
สี่แฟ้มเนี่ยเอกสารก็หนาๆกันอย่างเงี้ย
ข่าวลือว่าคดีเนี่ยสิบล้านบาทนะครับ
อันนี้เป็นเป็นข่าวลือนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
เพราะว่าทนายตั้มเนี่ยได้ประกาศตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
ว่าคดีเนี่ยเขาทำฟรีไม่คิดเงินนะครับ
คือมันเป็นเรื่องของความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับ
คือทนายตั้มอาจจะคุยกับลุงพลแล้วนะครับ

แต่ทีนี้ผมมองนะครับว่าณวันนี้นะครับ

ถ้าหากว่าวันสองวันนี้นะครับ
หรือในอนาคตที่ลุงพลยังไม่มีทนาย

คือในส่วนนี้มันเป็นเรื่องของแค่คดีของน้องชมพู่นะครับ
แต่ว่าเราก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันนะครับ

เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเห็นพยานหลักฐานแล้วหนีกลัวแพ้

อันนี้ต้องปฏิเสธนะครับว่าไม่ไม่เป็นความจริงครับ
เหตุผลก็แค่ความเห็นไม่ตรงกัน
นี่นะคะทีมข่าวก็ไปที่บ้านกกอก

ไปบ้านของคุณแม่น้องชมพู่ค่ะนางสาวสาวิตรีวงศรีชา
แม่บอกว่าก็ยังไม่ได้มีความชัดเจนอะไร

แม่ก็ไม่มั่นใจว่าทางฝ่ายทนายจำเลยจะถอนตัวหรือเปล่า
ถ้าถอนตัวจริงก็ต้องไปแจ้งการถอนทนายความที่ศาลค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรชัดเจนมากอะนะ
นอกจากกระแสโซเชียลแม่ก็ยังยังไม่มั่นใจค่ะ

เพราะว่ามันก็ต้องไปถอนทนายที่ศาลด้วยใช่ไหมคะ
แล้วเป็นวันหยุดด้วยก็ยังไม่มีอะไรที่ ที่แน่นอน
ก็ยังย้ำคำเดิมว่าทนายตั้มเป็นคนฉลาด
แล้วก็ถ้าเกิดว่าถอนตัวจริง

ก็ขอบคุณที่ ถอยเพื่อที่จะให้พื้นที่ชมพู่ได้เรียกร้องความเป็นธรรม

เดี๋ยวเราขอลำดับเหตุการณ์ให้นิดนึง
เกี่ยวกับการเป็นทนายความให้กับลุงพลเนี่ยนะคะ

ก็คือสองมิถุนายนปีนี้ค่ะปีหก

ก็นำตัวไปมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติจำได้ใช่ไหมคะ

มิถุนายนทนายตั้มก็ยื่นเอกสารขอประกันตัวลุงพล
พฤศจิกายนยุติการช่วยเหลือ
ในคดีน้องชมพู่คดีน้องชมพู่คดีเดียวนะคะ
รวมระยะเวลาที่ทีมข่าวของเราลองนับดูก็คือ

ก็ต้องไปดูว่าคดีปลีกย่อยอันอื่นจะมีอะไรอีกใช่ไหมฮะ
แต่คดีหลักพวกไม้พวกการก่อสร้างหลานพญานาคอะไรพวกนั้น

ใช่ค่ะเขาเป็นเหมือนเป็นทีมของเขาอะไรอย่างนี้